ตอนนี้ผมเป็นโรคเกาต์อยู่
ผมเลยอยากรู้ว่าผมต้องใช้ชีวิตยังไงกินอาหารยังไง

เราจะแยกว่าเป็นอาหารที่มีพิวรีนเยอะ
ที่เจอเยอะเมื่อกี้ที่คุณเด๋อพูดไปแล้ว
ก็คือพวกของสัตว์ปีกไก่
มันก็มีส่วนใน เรื่องของแกนลำตัวนะฮะสะโพกขาด้านหน้าด้านหลัง อ่าฮะ

มันเหมือนไม่หนักนะมันหนักอะเนี่ย คือแล้วถ้าเกิดเราโฟกัส
กล้ามเนื้อจริงๆมัน อื้อหือ ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นทางไทย